ลงไปดูกันต่อในพื้นที่นะครับตอนนี้ที่สุมราชธานีบางพื้นที่น้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ
โดยเฉพาะที่บ้านหนองจอกครับที่อำเภอพุนพินน้ำก็เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ติดตามพร้อมกันจากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณระวิการแก้ววิจิตร
รายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีครับ
ระดับน้ำที่เข้าท่วมบ้านหนองจอก ตำบลท่าสะท้อน อำเภอพุนพินวันนี้
ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะขณะที่ชาวบ้านมุสลิมค่ะ
ก็ทยอยเดินทางมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่มัสยิดได้ตามปกติค่ะ
ชาวมุสลิมในพื้นที่บ้านหนองจอก ตำบลท่าสะท้อน อำเภอพุนพิน
ต่างเดินทางมาประกอบพิธีละหมาดที่มัสยิดในหมู่บ้านได้ตามปกติแล้วนะคะ
หลังก่อนหน้านี้มัสยิดแห่งนี้ถูกน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตรนานร่วมเดือนค่ะ
ส่งผลให้บ้านเรือนของชาวบ้านมุสลิมเสียหายประมาณ สี่ร้อย ครัวเรือน
โดยโตอิหม่ามประจำมัสยิดของหมู่บ้านบอกว่าชาวบ้านเริ่มกลับมามีกำลังใจมากขึ้น
หลังระดับน้ำลดลงและพร้อมรับมือกับมวลน้ำที่คาดว่าจะไหลมาเพิ่มอีก
ระดับน้ำคงจะลดลงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับขณะนี้ก็คาดว่า
ระยะเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับก็คงจะเข้าสู่สภาวะปกติสำหรับพื้นที่มัสยิด
ครับครับครับตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่ามวลน้ำระลอกใหม่จะมาถึงพื้นที่นี้หรือไม่
เพราะในช่วงสอง สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับน้ำท่วมไปแล้วสาม สาม
สาม รอบด้วยกัน บางชาวบ้านบางบางคนเนี่ยก็ในรอบที่แล้วเนี่ยขนของลงมา
เสร็จแล้วก็มีมวลน้ำมาอีกก็ต้องขนของขึ้นไปใหม่นะครับ มาถึงตอนนี้ผมคิดว่า
น่าจะให้เกิดความมั่นใจก่อนว่าไม่มีมวลน้ำที่จะตามมานะครับ ขณะเดียวกันรองโตอิมัมได้ทำการสำรวจระดับน้ำในแม่น้ำตาปีตลอดสัปดาห์นี้ค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ของชาวบ้านหนองจอกตำบลท่าสะท้อนนั้นจะได้รับผลกระทบหนัก
หากมีมวลน้ำไหลมาเพิ่มอีก ท่วมทุกปีฮะแต่ว่ามากน้อยแต่ปีนี้สามครั้งนะฮะ
ถ้าครั้งล่าสุดนี่ก็คือครั้งนี้ที่มากที่สุดครับ พื้นที่ของหมู่ที่สี่ตำบลท่าสะท้อน
เป็นพื้นที่ราบลุ่มที่ติดกับแม่น้ำตาปีครับ ก็ เป็นเป็นพื้นที่ที่ยาว ครับมันเป็นหมู่บ้าน ที่ยาว
ประมาณสัก สิบกว่ากิโลครับ โดยตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาชาวบ้านมุสลิมก็ได้ใช้เรือ
เดินทางออกจากบ้านมารับถุงยางชีพ ข้าวกล่อง และน้ำดื่มที่มัสยิดแห่งนี้
ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือจากสมาคมและองค์กรอิสลามจากหลายภาคส่วนของจังหวัดกระบี่
เดินทางมาช่วยเหลือพวกเขาด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังนะคะ
ก็จะเป็นพื้นที่ของตำบลท่าข้ามค่ะแล้วก็ตำบลเขาหัวควายบางส่วนนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ริมแม่น้ำตาปีนั่นเองค่ะส่วนสภาพอากาศโดยรวมในวันนี้ของอำเภอพุนพิน
ก็ยังพบว่าไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ค่ะระวิการแก้วิจิตรรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ